ดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าเขากำลังแชร์กันในสังคมออนไลน์ นะ ค่ะ
เพจดังอย่างเพจอีซ้อขยี้ข่าวและจือปากเนี่ย
โพสต์ภาพของหนูน้อยคนนี้ ร่างกายนี่บอบช้ำบาดแผลนี่เต็มตัวนะฮะ
โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าเป็นเด็กหญิงอายุแค่สามขวบ
คือตามข้อมูลของคนที่เขาส่งภาพมาให้กับเพจต่าง
บอกว่าทางญาติของเด็กเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยถูกพ่อกับแม่ทำร้ายร่างกาย

ใช่ค่ะตอนที่ทีมข่าวเห็นภาพคือภาพที่เราดูมันไม่ได้เป็นเซ็นเซอร์แบบนี้ไงคะ
แผลเต็มตัวเลยนะคะ เป็นรอยแบบเล็กเล็กรอยเหมือนรอยโดนฟาดโดนตีเป็นเส้นเส้นนะคะ ถูกต้อง
คือมันทำให้อดไปคิดถึงเด็กชายวัยแปดขวบที่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายจนเสียชีวิตไม่ได้
แต่เนี่ยญาติเขาบอกนี่คือพ่อกับแม่แท้ทำร้ายเด็กนะ
ตอนนี้อาการสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
เราได้คุยกับพ่อของเด็กแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังกันแล้วกันนะครับว่า
เขาบอกว่าอย่างไรนะแต่นี่เป็นภาพที่เพจอีซ้อขยี้ข่าวกับเพจจือปากเนี่ย
นำมาแชร์ไว้ คนที่ร้องเรียนมาส่งภาพของหนูน้อยคนนี้มาบอกว่า
หนูมีเรื่องขอความช่วยเหลือค่ะคือหลานสาวหนูอายุสามขวบ
เป็นลูกของน้องสาวคนละแม่กับหนู ส่วนตัวไม่ได้สนิทกัน
แฟนเขาเพิ่งออกมาจากคุกทำร้ายร่างกายลูกตัวเองสาหัส
เยื่อหุ้มในสมองอักเสบตามร่างกายมีแต่รอยแผล
ถูกบุหรี่จี้ตามตัวเอาน้องไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล
ตอนเขาอาการแย่แล้วหมดสติ ตอนนี้คดียังไม่คืบหน้า
มีหลานชายอีกคนที่ยังอยู่กับเขา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ขอความกรุณาช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ลงท้ายพิกัด
แจ้งว่าอยู่ที่สุพรรณบุรีอยู่อำเภอเมือง

คือเราตรวจสอบไปเนี่ยคือน้องบาดเจ็บอยู่อยู่โรงพยาบาลนะฮะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ถ้าตามตาม
หลังจากเจ็บหนักแล้วแต่มีหลานชายอีกคนที่ยังอยู่กับเขา

ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เองฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณชมพู่สรรพัฒน์
สอบถามข้อเท็จจริงไปยังพ่อของเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้
เราตามเจอแล้วนะฮะเขาอายุสามสิบหกปี
สมมุติว่าชื่อเมธก็แล้วกันนะ คือพ่อของเด็กเนี่ยที่ชื่อเมธเนี่ย
บอกกับเรานะครับ บอกว่าผมเนี่ยขอยืนยันว่าผมเป็นพ่อเด็กจริงนะ
ที่เห็นเขาแชร์แชร์กันเนี่ยเนี่ยคือรูปลูกสาวผมจริง
แต่ขอยืนยันยืนยันแบบหนักแน่นว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกสาว
แล้วก็บอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อเนี่ย
ไม่มีทางทำร้ายลูกแบบนี้อย่างแน่นอน ขณะเดียวกัน เมธเนี่ยบอกว่า
ทราบเรื่องลูกสาวถูกทำร้าย จากแม่ยายนะคือแม่ยายเนี่ยโทรศัพท์มาบอก
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำร้ายแล้วไม่รู้ด้วยว่ามาทำร้ายลูกเขาทำไม
เพราะว่าในช่วงวันเวลาที่เกิดเหตุที่ว่าลูกถูกทำร้ายแล้วเอาไปทิ้งที่โรงพยาบาลเนี่ย
เมฆบอกผมเนี่ยอยู่กรุงเทพ นะลูกเนี่ยอยู่สุพรรณผมเนี่ยอยู่กรุงเทพ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าผมเนี่ยถูกกล่าวหาผมไม่ได้ทำร้ายลูกสาวเลย
น้องถูกทำร้ายจนบาดเจ็บอันนี้พ่อทราบเรื่องไหมคะว่าใครทำร้าย

คุณพ่อไม่ทราบเลยแล้วรู้ข่าวว่าน้องถูกทำร้ายตั้งตอนไหนยังไงอะครับ
พ่อ ก็ อาทิตย์ที่แล้วเขาโทรมา มีไม่อยากไม่อยากโทรมา ค่ะ ครับผม

อยู่บางแคใช่ไหมคะแถวโซนนู้นเนอะ
เขาบางเขนครับผม อ๋อ
ทีนี้คุณพ่อก็คือแม่ยายโทรมาเล่าให้ฟังวันไหนอะคะว่าลูกถูกทำร้าย
ตอนอาทิตย์อาทิตย์ก่อนครับผม ค่ะ

ยายบอกไหมว่าใครทำร้ายหลานสาวหรือว่าตัวลูกสาวเรา
ไม่ค่อยถูกกันด้วยครับผมพี่ใหญ่ เหรอ
แล้วแม่ยายโทรมาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างอะคะ
ตอนนั้นน้องรักษาโรงพยาบาลไหนคะ

ออกมาอ่าผมไม่ถูกทางนู้นอยู่แล้วอะผมไม่ได้ไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วย
คือเราจะบอกว่าทางฝั่งนู้นไม่ได้พูดความจริงว่างั้นเถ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
ตอนนั้นเขาไม่ได้บอกเหรอคะว่าลูกสาวเราถูกใครตี
ไม่ได้พูดนะครับ ไม่ไม่ไม่ไม่ แล้วคุณพ่อได้ถามถ่ายไหมว่าใครทำร้ายลูก
คือเขายืนยันว่าเขาอยู่กรุงเทพนะและยังไม่ได้ไปเยี่ยมลูกเลย
หลังจากที่ทราบข่าวแม่ยายโทรมาบอกนะแต่แต่ไม่ได้ทำร้ายลูกแน่
แน่นี่นะฮะอันนี้เขายืนยันกับเราว่าแบบนี้นะใช่นะแต่อ่า
ถ้าเกิดคุณเมฆฟังอยู่ผมฝากบอกนะ คือคุณทำหรือไม่ทำก็อ่า ค่ะ
คุณยืนยันว่าไม่ทำก็ไม่ทำก็ไม่ทำใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ทำ
อยู่กรุงเทพเขาจะไปทำได้ยังไงแต่ผมว่าต้องรีบไปเยี่ยมลูก
คือยังไงต้องรีบไปเยี่ยมลูกก่อน แล้วก็ต้องหาคำตอบให้ได้ว่า